คุณผู้ชมต่อข่าวนี้กันหน่อยค่ะลูกเนี่ยพาคุณแม่ตั้งใจว่าจะไปหาญาติ
ตั้งใจจะแวะที่วัดแล้วก็ทำบุญคุณแม่อายุเยอะแล้วนะแปดสิบเก้าปี
ก็ขับรถไปตามถนนสายหนองฉางลานศักดิ์ที่อุทัยค่ะ
ปรากฏว่ามันมีงูเนี่ยมาตัดหน้าทีนี้ลูกสาวตกใจหักหลบ

มันเป็นต้นศักดิ์ขนาดใหญ่ดูสภาพรถสิคะ
สภาพรถนี่คือพุ่งตรงไปไปอัดก๊อปปี้อยู่อย่างนั้น
แล้วท้ายที่สุดคุณแม่วัยแปดสิบเก้าปีเสียชีวิตนะคุณผู้ชม
สภาพนี้ชนแรงเหมือนกัน ชนแรงค่ะ
นี่คือรถสีขาวคันนี้เนี่ยนะคะทะเบียนเก้ากไก่พศ
เสียหลักค่ะไปชนต้นศักดิ์ที่อยู่ข้างทางมันยุบไปครึ่งคันข้างหน้า
คุณชิสาดูสิคือมันยุบไปแบบนี้แล้วเศษอะไหล่เนี่ยกระจายหมดเลย
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะอยู่ตรงหลักกิโลเมตรที่ สิบสี่ถึง
อยู่ใกล้สามแยกบ้านวังศรีทา
ที่ตำบลเขากวางทองอำเภอหนองฉางที่อุทัยธานีนะคะ
ทีนี้เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยทำให้คุณแม่ที่นั่งรถมาด้วยกันเนี่ยคุณผู้ชม
คือนางอารีวัฒนพิโกวิทอายุ แปดสิบเก้า ปี ถูกอัดก๊อปปี้ค่ะ
ติดคาซากเลยอยู่ที่นั่งฝั่งข้างคนขับ
ส่วนลูกสาวที่เป็นคนขับรถเนี่ยนะคะคือนางสาวสุกัญญาวัฒนะพิโกวิทอายุห้าสิบปีเนี่ย
ลูกสาวอะไม่ได้เป็นอะไรนะ อืมทีนี้ ก็เลยไปถามชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่า ครับ
ตอนนั้นตัวชาวบ้านอยู่ในร้านเสริมสวยได้ยินเสียงเสียงดังโครมเลย
ดังที่ถนนเนี่ยนะเธอวิ่งออกมาดูนะคะเห็นรถคันนี้ชนกับต้นศักดิ์
ก็เลยบอกกับเพื่อนบ้านต้องรีบไปช่วยก่อนคนติดอยู่ในรถ
ก็เลยไปช่วยคนขับเปิดประตูออกมาคนขับเนี่ยนะยังพอมีสติแล้วก็เล่าให้ฟังได้
บอกว่าเนี่ยกำลังจะพาแม่ไปที่อำเภอลานศักดิ์จะไปเยี่ยมญาติแล้วก็กะว่าจะแวะ
ทำบุญตามวัดต่างๆทีนี้มาเจองูอะมันเลื้อยตัดหน้าตัวเธอตกใจหักพวงมาลัยเลยค่ะ
รถก็เลยเสียหลักหมุนไปฟาดต้นศักดิ
ทำให้แม่เสียชีวิต แล้วนอกจากรถของเธอแล้วเนี่ยคุณผู้ชม ครับ
ยังมีรถอีกสองคันที่สวนทางมา
เพราะว่ารถเก๋งเสียหาย
รถเก๋งเนี่ยทะเบียนกไก่จอจานคันนี้ค่ะสองเก้าเก้าแปด
อุทัยธานีเนี่ยเป็นรถของนางวาสนาภูลสวัสดิ์
รถของนางวาสนาเนี่ยขับสวนทางมาแล้วพอถึงอุบัติเหตุไงคะ
นางวาสนาก็เลยชะลอความเร็วทีนี้มันชะลอความเร็วแบบกระทันหัน
รถที่ตามหลังนางวาสนามาก็ตุ้มชนท้ายแบบนี้
เออก็พุ่งชนเนี่ยค่ะทำให้รถกลายเป็นว่าในที่เกิดเหตุนี้มีรถทั้งหมดสามคันนะคะ
ทีนี้ชาวบ้านที่เขาไปดูเหตุการณ์เขาก็สะท้อนมานะ
ดิฉันว่ามันน่าจะต้องมีหน่วยงานหรืออะไรมาช่วยดูแลหน่อยไหม
เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกแบบนี้ถนนสายตรงนี้หนองฉางลันศักดิ์เนี่ย
มันมีต้นศักดิ์ขนาดใหญ่ลานศักดิ์อยู่แล้ว
ก็จะมีต้นศักดิ์ขนาดใหญ่สองข้างทางเลยแล้วก็เรียงเป็นแบบตลอดแนวเลยค่ะ
ที่ผ่านมารถเกิดอุบัติเหตุนะเวลาตกข้างทาง
ส่วนใหญ่ก็เนี่ยชนต้นไม้เสียหายหนักเลยเจ็บก็เยอะตายก็มี
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดสามารถเอาต้นศักดิ์ออกไปได้จากตรงนี้

เพราะว่าอย่างน้อยแรงกระแทกคือพุ่งลงไปข้างล่าง

ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้ ทางเลือกอื่นนะ
เพราะว่าบางคนก็อยากให้มีต้นไม้อยู่

ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือร่วมกันกับชาวบ้านได้ไหม

ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุไม่อยากให้เกิดการสูญเสียค่ะ